สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานนะครับแต่ก็ยังคงมีข่าวคราวออกมาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับตัวกุญสือคนใหม่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยล่าสุดนะครับ
สื่อของกาน่าครับรายงานว่ามิโลวาน รายเยวัช อดีตกุนซือทีมชาติกาน่าที่เคยพาทีมกาน่านั้นไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายในปี สองพันสิบ มาแล้ว
ที่จะได้งานใหม่ในการคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
สื่อของกาน่านะครับรายงานว่ามิโลวาน รายเยวัชอดีตกุนซือทีมชาติกาน่า
ชุดที่พาทีมกาน่าเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลก สองพันสิบ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกาน่านะครับ
ก็ใกล้ที่จะได้งานใหม่ในการคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับโดยจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้
เพื่อเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
โดยกุญซือชาวเซอร์เบียวัย หกสิบสาม ปีนะครับจะเป็นคนที่ สาม ที่จะเข้ามาพูดคุยกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ต่อจากวินฟริดเชฟเฟอร์อดีตกุญสือทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันสิบ
และเรเน่มูเลนสตินอดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ทั้งนี้ครับวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นมีกำหนดพูดคุยและสัมภาษณ์โค้ชชาวต่างชาติ
ที่จะเสนอตัวเข้ามารับงานคุมทัพทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ต่อจากซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองโดยคาดว่าเวลา สิบนาฬิกานะครับ
เป็นต้นไปน่าจะเป็นคิวของซิโก้ตำนานนักเตะทีมชาติบราซิล
ของเชลซีและทีมชาติอิตาลีนะครับ
ก็เตรียมที่จะเข้ามาพูดคุยอีกคนนะครับตามข่าวที่ออกมานะครับ